เพราะว่าโบวี่บอกเลยโดนตั้งแต่เด็กยันแก่

ที่โดนเนี่ยเธอบอกเลยว่าโดนคุกคามทางข้อคง
ข้อความต่างนะคะตั้งแต่เข้าวงการใหม่เลยนะคะ
โดนติดต่อให้รับงานทานข้าว
รู้กันอยู่นะงานทานข้าวเนี่ยมันสื่อไปถึงเรื่องอะไร

ใช่ผู้จัดการเขาเล่าว่ามีผู้ชายโทรติดต่อมาถามว่า
โบวี่คนสวยเนี่ยรับงานกินข้าวบ้างหรือเปล่า
เสนอเงินให้ด้วยเยอะแยะเลย

ตั้งแต่เข้าวงการมาใหม่จนแก่ป่านนี้

ขอประกาศชัดตรงนี้เลยว่าไม่เคยรับงานทานข้าวนะคะ
แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมดูแฮชแท็กด้วย
ติดแฮชแท็กไว้ว่ามีตังค์ซื้อข้าวกินเองค่ะ
ขอบคุณนะคะที่สนใจว่าจ้าง

เพราะว่ารูปที่โบวี่เลือกมาโพสต์ก็เป็นรูปที่เธอนั่งทานข้าวด้วยตัวเองนะไม่รู้ทานอะไรเหมือนกันเขาบอกว่า
ปากเจอเซ็กซี่เลยอะเออ แต่คนที่ขำกว่าก็ต้องเจอดีเจต้นหอมหน่อยเข้ามาแซวบอกว่าทางนั้นไม่รับแต่ทางนี้รับนะคะงานกินข้าวหรือจะกินอืมก็ได้อะ คุณผู้ชมอ่านเอาเองไม่รู้ใครจะกินดีกินไม่ลงอะเอาจริงๆ เออ ค่ะเออ เชิญติดต่อ เออ เออนะคะใ ห้อ่านเองดีกว่านะคะจะได้อรรถรส
มากกว่าคุณผู้ชม ใช่ค่ะมันก็มีเรื่อยนะคอมเมนต์โรคจงโรคจิตอะไรแบบนี้
เอาเป็นว่าดารงดาราเขาทำมาหากินเองได้
เขาก็รายรับเขาก็เยอะธุรกิจเขาก็มี